สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ
ช้านิดนึง ขอโทษนะคะขอโทษนะครับนี่ครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้มา

ครับ ก็

ความรู้สึกใหม่ที่พูดก็คือ

ผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีความรู้สึกแบบนี้

การที่มาแต่งงานกันมันทำให้มัน
มันมีความรู้สึกใหม่เกิดขึ้นในในใจผม

มีแต่ความทราบซึ้งเต็มไปหมดเลย

กับญาติญาติด้วยกับเพื่อนด้วย

เราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องความรู้สึกกันเยอะเท่าไหร่
จนกระทั่งถึงวันสำคัญของเราอย่างนี้

มันเหมือนสื่อสารกันได้ด้วย
สายตาแล้วก็ความรู้สึกมันมีแต่ความทราบซึ้งเต็มไปหมด

ผมก็เคยสมมุติว่าไม่ใช่

ก็ก็รู้ก็คบกันอยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้วอะไร
แต่พอมาวันนี้ผมว่าผมก็พอเข้าใจว่ามันคือความรู้สึกแบบไหน
แต่คือผมเรียบเรียงไม่ถูก ก็คงตื้นตันด้วยแล้วก็รู้สึกขอบคุณครับ
เป็นเรื่องความขอบคุณที่เหมือนคนที่มาเขาก็ให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามีแต่ความรักเราก็ไม่รู้จะส่งความรู้สึกนั้นกลับไปยังไง
ยิ่งขอบคุณขอบคุณขอบคุณเรื่อยๆมันก็รู้สึกแบบ เออทำไมเรา เขาเรียกว่ามันทำไมเราแบบ โชคดี ที่มีคนเมตตา มันเออ
โชคดีที่มีคนเหมือนคอยแบบสนับสนุนอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ผมสอง

ก็ ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ครับ
เขินแล้วนะคะ ตอนนี้จิกหมอนแล้วค่ะ จิกเบาะแล้วค่ะ
ผมก็พอมานั่งทบทวนดูมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝัน
แต่ถ้ากลับมาย้อนดูมันก็มีความน่ารักอยู่
ก็ต้องเป็นเขาอะครับ ไม่ขออนุญาตย้อนไปวันนั้นทำไมเราไม่ปฏิเสธเขามาเมื่อกี้เขาไปกลางทาง อาจารย์ ตอนนั้นมัน
มันเหมือนจังหวะเลยพี่มันคือมันเหมือนว่าเรา
ผมก็เออก็น่ารักดีก็ทำงานเราทำงานกับ
แต่ก็มีเหตุให้ต้องกลับมาเจอกันอีก

เหมือนต้องเอาความรู้สึกมาอยู่ร่วมในจุดเดียวกันอีก
ใช่มันก็เลยเหมือนตรงนั้นแหละที่ผมคิดว่า
มันก็จบแบบในเรื่องในเรื่องก็คือกลับมาเจอกันมั้งอะไรอย่างเงี้ย ผมมีส่วนในการเลือกด้วยอะเอออย่างงี้แต่
ไม่ได้หมายความว่าเราเลือกเองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือทุกคนก็ช่วยกันครับที่ค่ายด้วย หัวหน้าเราด้วยพี่สันเองด้วยอะไรเงี้ยครับคือจังหวะก็คือตอนแรกจะเป็นน้องอีกคนนึง แล้วน้อง
ไม่เคยเล่าให้เตยฟังว่าคือโทรแบบเลื่อนคิวได้ไหมน้องคนนั้นเขาจะไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยโอเคไม่ได้แต่คือที่ค่ายเขาก็เคยส่งรูปเตยมาแล้ว
แต่เราคิดว่าเตยต้องแพง เพราะว่าตอนนั้นเตยเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์แบบสินค้าไปแล้วอะไร
เราก็แบบแผ่ rate rate rate ราคา

อุ้ยหนูจำไม่ได้
แล้ว ไม่ได้

ก็ราคาปกติแหละแต่ไม่ได้แบบโอเคแบบก็คุยกับพี่สันหัวหน้า
มันโค้งสุดท้ายแล้วเนาะต้องจะต้องถ่ายแล้วอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าพี่ป๊อปตอนนั้น
ก็คือเรื่องนี้เตยกับพี่ปั๊บคุยกันค่อนข้างที่จะบ่อยอะค่ะ

ระหว่างทางที่เราคบกันมามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่ง
ซึ่งเหมือนพอเรามาตกตะกอนดูแล้วมาคุยกันจนเหมือนแบบมันงวดแล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ เรื่องมันมันก็ไม่ได้เรื่องบังเอิญที่มัน เกิดขึ้น ใช่ไหมนะ อืม
ใช่มันก็มีเรื่องแบบ เล่าแล้วมันก็ดูแบบเวอร์แต่เราก็

สมมุติว่าล่าสุดเหมือนเราไปเจอพี่ที่เราเคารพคนหนึ่งเขาก็ทำงานอยู่เหมือนเป็น จะบอกว่าไงเดีย ก็คือเหมือน

มันก็แบบเออมันก็แปลกดีเนาะแล้วก็มาเจอพี่เขาที่เป็นเหมือนเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยเป็นเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเออเออ
มันก็เป็นเรื่องน่ารักดีแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นอีก
จริงมันมีเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้ามาคุยกันเองก็จะแบบ เอ๊ะเดินตัวนั้น
แต่ว่าผมเล่าไปแล้วผมว่ามันจั๊กจี้พี่ๆนะครับเออประมาณนั้นอะ แต่มันเป็นจังหวะชีวิตแหละครับ
เอาแบบไม่ไม่ปลดอะผมว่าเขาเขาก็น่ารัก อันดับแรกก็คือหน้าตาเขารอยยิ้มเขา
มันเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกสบายใจ แต่สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นน่ะ มันก็เป็นเรื่องของความกตัญญู
สิ่งที่เขาต้องเสียสละให้ครอบครัวอะไรเงี้ยพอเราได้ ได้คุยเราก็รู้ว่าเออคนคนที่เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สุขสบายอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึก เรารู้สึกดีอะ เออแล้วผมเองอาจจะไม่ได้ลำบากมาก
แล้วก็มีพ่อแม่ที่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย
คือเราพอมีพอกินอะไรเงี้ยแต่เตยเขาต้องเหมือนเลี้ยงทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เราอยากดูแลเขา

ก็รู้สึกเท่ดี เท่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ทำไมถึงเป็นพี่ปั๊บเหรอคะ?
อย่างแรกเลยตั้งแต่สิ่งที่แต่ประทับใจพี่ปั๊บ
ตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันนะคะคือพี่ปั๊บเป็นคนให้เกียรติคุณ
ไม่ว่าจะเป็นเหมือนสมมุติง่ายเวลาเราอยู่ในกองถ่าย
พี่ปั๊บคือให้เกียรติทุกคนที่
พี่ที่เป็นทีมแบบสวัสดิ์ช่างไฟคือ
ปั๊บน่ารักกับทุกคนหมดแล้วพี่ปั๊บก็ให้ความสำคัญกับในทุกตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นเตยเองอันนี้อาจจะเคยพูดไปแล้ว
คือตัวเตยเองเตยก็เคยทำงานเป็นแบบเอ็กซ์ต้าแบบแปดร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ย
เราก็พอเข้าใจว่าสิ่งของเราคือมันเป็นการเติมเต็มงาน

แต่แบบพอเราเห็นว่ามีพี่ที่เขาเป็นเป็นเบอร์ใหญ่มากๆอย่างเงี้ยเหมือนเห็น

เหมือนแบบให้เกียรติให้เกียรติคนตัวเล็กให้เกียรติคนที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
เรารู้สึกแบบประทับใจเขาตรงนี้ด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่าพี่ปั๊บก่อนที่จะคบกัน
ช่วงแรกนะคะก็บอกเตยว่าเราเต็มที่นะ
วันนี้เราเต็มที่ยังไงถึงแต่งงานไปมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
คือเขาก็จะเต็มที่ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ที่คบกัน
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจนถึงทุกวันนี้
มันก็มีบ้าง สิ่งที่เราต้องเผชิญ ไม่หรอกเราก็ใส่เกียร์เลย
หมายถึงใส่เกียร์ก็ มีความรักแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่อะไรอย่างนี้
วันมะรืนผมไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วครับ
ใช่ครับผมต้องไปต้องไปทำงานต่อ
ผมก็ใจผมก็อยากมีลูกเหมือนกัน
แต่ก็เตยตอนนี้ก็ติดถ่ายละครอยู่ด้วยครับ

แต่ก็เดี๋ยวขอแบบเคลียร์งานเคลียร์อะไรต่างคนต่างให้แบบโฟลว์ก่อน

ก็ต้อง อยู่ที่น้ำยาผมด้วยนะ ก็ต้องพยายามอยู่ ใช่ ใช่ โอ้ย

ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบเออฮันนีมูลที่ไหนอะไร

ทำงานแล้วเพราะช่วงก่อนเหมือน

ใช่ครับแล้วก็เห็นหน้ากันบ่อยมากครับ

ไม่ค่อยเห็นแล้วด้วยเพราะว่าทำงานหนัก

ก็ เอองง

เหมือนรวมสิ่งที่ผมกับเตยชอบนะครับ
เวลาเราไปเที่ยวผมชอบถ่ายรูป
ผมก็อยากเอารูปมาใช้
เราชอบวาดรูปก็เอารูปวาดมาใช้

มาดูแกลเลอรี่มาดู ใช่อะไรเงี้ยเอาเพื่อน

ยำยำอะไรกัน เต็มไปหมดเลยไม่แต่ แบบส่วนหนึ่งคือ
เราอยากให้ผู้ใหญ่ที่เป็นแบบ
เป็นผู้ใหญ่เขาได้เห็น

กับที่เราเคยได้เห็น

ใช่ค่ะก็เป็นรูปที่พี่ป๊อปถ่ายเองทั้งหมด

เอามาแบบเพิ่มสีเพิ่มอะไร
เอฟเฟกต์นิดหน่อย เข้าไป

บางทีมันก็ต้องรู้สึกเอ๊ะมันนิดนึง

วันนี้มันมาถึงแล้วเราได้มีการคุยมีคำมั่นสัญญากันไหมครับ อืม เรา

อยากพูดตอนนี้ไหมคะ พี่ปั๊บมีอะไรอยากจะบอก

อยากจะบอกเจ้าสาวไหมคะ

ถ้าเตยคิดออกก่อนให้เตยก่อนก็ได้

เราก็ยังต้องศึกษา

ผมกับเตยรู้สึกว่า

ทำให้เรายังค่อยแบบ

ใช้คำว่าแบบร่วมด้วยช่วยกันไปเรื่อยเนี่ย

ในสิ่งที่มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง

จะวันหนึ่งเราอาจจะโทร
หาเขาเมื่อก่อนอาจจะสิบรอบ

แต่มันไม่ได้แปลว่าสามรอบเนี้ย
มันไม่ได้เกิดจากความไม่เข้าใจกัน

คือผมว่าเราพยายามปรับตัวไปเรื่อยดีกว่า

ก็จะอยู่เป็น
บัดดี้ไปเรื่อยๆแบบ
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวล

แต่ว่าลุกเราก็ลุกไปด้วยกันเนี่ย

ทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาเราเถียงกัน

ก็จะดูแลไปเรื่อยๆเลย

ขอบคุณครับ

เราก็คุยกันแบบจริงจัง

เตยไม่เตยเป็นเตยไม่ได้เตยเชื่อเรื่อง

ก็ต้องจากกัน

ที่สุดเท่าที่เต้ทำได้
หอม เอาหนูเหรอคะ
เขิน
ลายอะ
ค่ะ